เรื่องความเชื่อต่างมันมีเยอะวันนี้เราก็ต้องเล่ากันหน่อยนะ
มันก็วันที่สามสิบแล้วอะเนาะ พาไปที่แรกนะครับ ใกล้แล้ว
ที่จังหวัดชนบุรีครับ ไปที่นี่ชาวบ้านนับสิบเขาพากันไปครับ
จุดทูบกราบไหว้ต้นตะเคียนสองท่อนที่วางอยู่ในสาราข้างต้นไทร
เพื่อขอโชคขอลาบในงวดนี้ที่นี่แถวอำเภอพนัฐนิคมนะครับ
เขาบอกว่างวดที่แล้วเนี่ยถูกรางวัลกันหลายคนเลย
โดยต้นตะเคียนทั้งสองท่อนเนี่ยมันมีความยาวประมาณสักสามวาได้
ใกล้เคียงกันแหละไม่ได้ยาวไปกว่ากันเท่าไหร่
ชาวบ้านบอกว่าวันที่ผู้สื่อข่าวลงไปในวันนี้
ที่ไปเก็บภาพมาเนี่ยที่จริงแล้วนะวันนั้นนัดคนที่ถูกรางวัลงวดที่แล้วให้มาช่วย
ช่วยเขย่าเซียมซีให้หน่อย แต่ปรากฏว่ามาแล้วไม่มาตามนัด
ชาวบ้านมาลอเกอร์ก็เลยเขย่ากันเอง
เขย่ากันไปเขย่ากันมาต่างคนก็ได้เลขกันไปแต่มันก็มีเลขที่ตรงกันอยู่ด้วย
น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนัก เขาว่ากันอย่างนั้น ค่ะ
เขาก็เอาเลขนั้นที่มันตรงกันไปซื้อลอตเตอรี่มันเป็นความเชื่อ
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าถ้าเกิดถ้าเขาถูกรางวัลแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีที่ควรทำ
ก็คือถ้าถูกรางวัลชาวบ้านเขาพูดตรงกันเลยว่าจะนำเงินมาสมทบทุนสร้างซุ้มประตูวัดให้ด้วย

คุณผู้ชมไปอีกหนึ่งจุดนะคะที่หนองรีหนองบัวรีอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ชาวบ้านเขาก็นำดอกไม้ทูบเทียงมากราบไหว้บูชาแบบนี้

นี่คือเจ้าแม่สุพรรณหงษ์เรือขุดโบราณอายุกว่าร้อยปี เท่าอายุคุณนะคะ ครับ

ผมยังไม่ถึงร้อยปีครับคุณโรสลินฮะ

หลังจากที่ชาวบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าที่นี่ขลังมากนะคุณผู้ชม
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ขอกันหลายงวดแล้วค่ะ
แล้วเจ้าแม่สุพรรณหงษ์ก็ให้โชคให้ลาบให้พร

เป็นคนในพื้นที่ชื่อว่าตาบุญเลี้ยงเพ็ญกลางอายุแปดสิบสองปี
คุณตาเล่าบอกว่าเรือสุพรรณหงษ์
เป็นเรือที่ชาวบ้านเขาช่วยกันขุดมาจากไม้เต็ง
เพื่อนำมาเป็นเรือแข่ง
มีขนาดสักประมาณสี่สิบฝีภายอายุเกินร้อยปีแล้ว
ชาวบ้านนำเรือสุพรรณหงษ์เข้าแข่งขัน
ได้รับรางวัลชนะเลิศมาหลายสมัยแล้วนะคะ
แต่พอเรือผูกพังไปตามการเวลา

เพื่อให้คนรุ่นหลังได้มีโอกาสศึกษาเรียนรู้

ก็นอกจากศึกษาเรียนรู้แล้วมาขอโชคขอลาบด้วย
นำเลขที่นั่งของเรือไปเสี่ยงโชค
พอถูกรางวัลก็ร่ำลือกันแล้วค่ะ
เสียงลือเสียงเล่าอ้างบอกว่า
เจ้าแม่สุพรรณหงษ์เนี่ยแม่นมาก
สุดท้ายคนก็มาขอแห่ก็มาขอกันแบบนี้
หาตัวเลขจากเจ้าแม่สุพรรณหงษ์นะ ค่ะไปอีกหนึ่งที่นะคะวัดสว่างอาร
เมื่อกี้ไปแล้วไม่อิ่มใจไปใหม่อีกรอบหนึ่ง นางสาวณัฐิตาแสงมุกดาอายุ โอ้โห
เธอผู้นี้นำมะม่วงเขียวเสวยมาสามร้อยกิโลกรัม
กล้วยหอมอีกสองร้อยหวี
และก็น้ำดื่มอีกห้าสิบแพ็คค่ะ
เอามาทำอะไรรู้ไหมคะคุณ แก้บนกุมารน้องก้าวเลิฟ เอามาทำไม

กุมารทองน้องก้าวเลิฟค่ะ
เขาถูกโชคได้ลาบเลขท้ายสองตัวจำนวนสิบใบ

จากการหยิบแลกแบงค์จากกุมารทองน้องก้าวเลิฟไป
เออเลขสองตัวจากแบงค์เขาว่าอย่างนี้
แล้วหลังจากทำพิธีแก้บนเสร็จสับนะคะ
คุณพี่คนนี้ก็เข้าไปกระซิบที่ข้างหูกุมารทองน้องก้าวเลิฟต่อบอกว่า
ขอให้พี่มีโชคมีลาบอีกครั้งนะ
ถ้าได้อีกโอ้โหคราวนี้พี่จะจัดหนักให้น้องก้าวเลย
นี่อันนี้ยังไม่หนักนะอันนี้เบาะนะนับกันดูกันไปกันมาโอ้โหคุณขา
มะม่วงสามร้อยกิโลกล้วยหอมสองร้อยหวีน้ำดื่มอีกห้าสิบแพ็ค
นับไปนับมานับหวีกล้วยด้วยดีกว่า
หวีกล้วยที่ใหญ่ที่สุดนับลูกมันดูสิได้ยี่สิบแปดลูกเขาว่าอย่างนี้
เขาเล่าให้ฟังเฉยนะดิฉันก็อ่านให้ฟังเฉยเหมือนกัน
ยิ่งใหญ่อลังการแก้บนแบบนี้นะคะ
ไปดูกันต่อที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่เข้าถ้ำหลวงจ่า
เข้าไปทำไมไปดูนี่เลยไงคะงูกาบหมากหางนินค่ะ
ที่ตัวมันสีขาวเผือกเกือบทั้งตัวเลยนะคะ
ส่วนหางเนี่ยจะมีเส้นสีดำอยู่เล็กความยาวประมาณสองเมตร
งูชนิดนี้เป็นงูหายากจะอาศัยอยู่ในถ้ำเท่านั้นคุณผู้ชม
โดยงูกาบหมากหางนินนั้นถือว่าเป็นงูในตำนานของชาวภาคใต้
เชื่อกันว่าเป็นงูเฝ้าสมบัติเป็นงูเฝ้าสมบัตินะคะ
เพราะว่ามันชอบอาศัยอยู่ในถ้ำลึกที่มีค้างคาวอาศัยอยู่
งูกินค้างข่าวเป็นอาหารถ้ำไหนไม่มีค้างข่าวก็ไม่พบงูกาบหมากหางนินเหมือนกัน
และนี่แหละค่ะสำหรับถ้ำหลวงจานี่ถือว่าเป็นถ้ำใหญ่ยาวมากกว่าหนึ่งกิโลเมตร
มีโถงใหญ่หลายโถงเข้าไปข้างในเนี่ยจะพบเศษภาชนะดินเผาที่คาดว่า
เป็นของมนุษยุคก่อนประวัติศาสตร์อายุสัก หนึ่งพันถึงสามพัน ปีนะคะ
ปัจจุบันก็มีพระสงฆ์มาจำวัดรวมถึงสร้างสำนักสงฆ์อยู่ภายในนี้ด้วย
ครับ ไปดูเรื่องงูต่อกันเลยนะคะที่พังงาค่ะ
จากงูงูกาบหมากหางนินใช่ไหมคะ
ไปดูไปดูบองลา งูบองหลา พยายามพยายามอะบองหลาเป็นว่าบองบองหลา
เขาพากันมาสองตัว โอ้ใหญ่มากอะ
เขากะจะมากินลาบเป็ดอยู่ในเล้าเป็ด มากินเป็ด
มากินเป็ดเนี่ยนะคะแต่ว่าสรุปสุดท้ายมาติดอวนชาวบ้านที่เขาล้อมเป็ดเอาไว้แบบนี้
เขาดิ้นพยายามจะดิ้นให้หลุดแต่มันไม่หลุดไงคะยิ่งดิ้นยิ่งพันแบบนี้นะคะ
เจ้าของบ้านชื่อว่าคุณบุญสืบนาคทองค่ะบอกข้อมูลบ้านตัวเองแบบนี้
บอกว่าตัวเองอยู่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบแปดทับสี่
เขาบอกว่าอยู่บ้านหลังนี้มาตื่นเช้าขึ้นมาจะมาให้อาหารเป็ด
เจองูติดอยู่รีบโทรแจ้งกู้ภัยให้เข้ามาช่วยเหลือ
คนที่เข้ามาช่วยเหลือเป็นคนดังภาคใต้เลยนะ
คุณธนพลบุตรมีเป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์งูภาคใต้
ฉายาเขาแบมซิมิลัน ใช่คุณแบมซิมิลัน แบมซิมิลัน
ดังมากคนจับงูมาถึงเนี่ยจัดการเลยนะคะตัดก่อนเลย
ตัดอะไร ตัดอวนออก ตัดอวนออกจะได้เขาออกเอาเอาเขาออกมาได้
ตัวแรกเป็นตัวเล็กหน่อยแต่ความยาวของเขาไม่ธรรมดาสองเมตร
หลังจากนั้นตัดอีกตัดอะไรคะตัดอวนเหมือนเดิมช่วย
ตัวใหญ่ออกมาตัวใหญ่สี่เมตรนะคะแล้วก็ใส่กระสอบคืนสู่ป่าต่อไปค่ะ
ใหญ่ขนาดนี้นี่คือชาวบ้านเขาเชื่อไง
ปิดท้ายกันครับที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยครับ
ไปสำรวจโอ้โหแผงมาเริ่มเทิม
แผงขายลอตเตอรี่กันนะครับของนางประนอมอายุเจ็ดสิบสี่ปี
เขาเป็นแม่ค้าที่ตะเวนขายลอตเตอรี่ตามหมู่บ้านทั่วไป
บอกว่างวดนี้หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับตะเวนขายที่ไหน
ก็มีแต่คนถามถามหาเลข๑๒
ผมต้องพูดเพราะว่า๑๔มันมีความสำคัญ

ใช่หายังไงก็หาไม่เจอเฮ้ยมันหายไปไหน
อยากได้หนึ่งสี่ไม่มีเหรอทำไมถึงต้องหนึ่งสี่
เขาบอกว่าหนึ่งสี่เป็นวันสำคัญวันวาเลนไทย

เออใครที่ไม่อินกับความรักก็จะไม่เข้าใจวันวาเลนไทน์

คนไม่มีใครวันวาเลนไทยหรือวันไหนมันก็ไม่สำคัญไง

ผมก็ยังไม่มีมีแต่ครอบครัวรักพ่อรักแม่